มีการนำเสนอข่าวกันแล้วกับการเดินทางมาของทิฟฟานี่
ประตูรูปร่างดีที่เป็นลูกครึ่งนะครับ
บอลหญิงทีมชาติชุดเตรียมบอลโลกตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อทดสอบฝีมือเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์
โดยครอบครัวของเธอครับก็มีคุณพ่อเป็นคนเชียงราย
บอกให้เต็มที่เลยครับในการรับใช้ทีมชาติสนับสนุนอยู่แล้ว
ทิฟฟานี่กำลังศึกษาแล้วก็เล่นให้กับมหาวิทยาลัยเคนนิซอลสเตจครับ
ในดิวิชั่นหนึ่งโซนใต้ของสหรัฐอเมริกาโดยมีดีกรีเป็นประตูอันดับสองของลีก
รับว่าหลังจากนี้อาจจะมีเวลามาซ้อมกับทีมชาตินะครับบอลหญิงเนี่ยไม่บ่อยนัก
แต่ว่าก็จะพยายามมาให้ได้มากที่สุดเพื่อลุ้นติดทีมไปเล่นบอลโลกที่ฝรั่งเศสในรอบสุดท้ายกลางปีนี้ครับ
ก่อนไปแข่งบอลโลกก็มีลุ้นติดเหมือนกันนะครับติดทีมชาติไปฝรั่งเศสแน่

ได้รับน้องด้วยการให้ทิฟฟานีเต้นเพลงไก่ย่างถูกเผานะครับ
เธอก็โชว์ลีลาอย่างที่เห็นในภาพนะครับ

ยังมีการพูดภาษาไทยได้บางคำด้วยนะครับ